นายอุตมะสวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
พร้อมด้วยนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ

นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษานะครับ

ตอนแรกบอกว่านัดหมายกันสักแปดโมงครึ่ง
โอ้โหนักข่าวไปเต็มเลยแต่จริงมาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ

หนังสือลาออกจากตำแหน่งกับนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ
ผ่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็คือนายดิตทัศน์โหตรกิจนะครับ
ยื่นกันที่ตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ทั้งสี่คนก็ได้นำพวงมาลัยขึ้นไปกราบศักระเท้าพระพรม
บนตึกไทยคู่ฟ้ารวมถึงสารพระภูมิเจ้าที่
สารตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อบอกกล่าวบอกว่าได้หมดหน้าที่
หมดภารกิจในการทำงานให้กับรัฐบาลนี้แล้ว
ทั้งสี่คนจะเปิดใจถึงเหตุผลการลาออกนะครับ
และบอกเป็นความโล่งใจไม่มีอะไรคาราคาซังแล้ว
แล้วก็จบกันด้วยดีฟังเสียงหน่อยครับ
วันนี้ผมทั้งสี่คน ได้นำหนังสือลาออกจากการ ปฏิบัติหน้าที่
ของพวกเราในแต่ละคนเนี่ยได้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยได้ยื่น
ต่อท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีท่าน
นะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นพ้องต้องกัน
นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะมายื่นใบลาออกเรียบร้อยแล้ว
ขณะที่นายสนทิรัฐพูดถึงอนาคตทางการเมืองของทั้งสี่คน
ว่าหลังจากนี้ก็จะไปตั้งพักการเมืองใหม่หรือไม่
ขอยืนยันว่ายังไม่ได้คิดเรื่องอนาคต
แต่พวกตนก็พร้อมจะช่วยประเทศหากมีความต้องการ
ครั้งนี้ถือว่าได้บทเรียนนะครับ
ส่วนนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งถือว่าเป็นผู้กลุ่มบังเหียนเกี่ยวกับเรื่องของทีมเศรษฐกิจ
แล้วก็ดูแลสี่กุมารนี้มานะฮะ
ก็แสดงเจตจำนงที่จะลาออกจากตำแหน่งรองนายยกรัฐมนตรี
กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีโดยตรง
คือแสดงเจตจำนงแล้วก็ลาออกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ซึ่งให้เหตุผลในเรื่องของสุขภาพ
หลังจากนี้ก็จับตามองแคนดิเดตการปรับคอรมอใหม่นะครับ
จับตามองว่าบิ๊กป้อมหรือหัวหน้าป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
จะว่าอย่างไรกับตำแหน่งสามรัฐมนตรี
แล้วก็ตำแหน่งของรองนายยกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจที่จะว่างลงนะฮะ